พาไปที่ชัยนาธพูดถึงของดีเมืองชัยนาธ

ผมนึกถึงส้มโอหวานขาวแตงกวา

แต่ว่าคราวนี้คนชัยนาธเองเขาโพสต์ของดีเมืองชัยนาธ

แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องไปดูเองค่ะครับ

เพราะว่ามีภาพจราจรหนุ่มหน้าใสอยู่ในอิริยบทต่างเนี่ย

ระบุพิกัดด้วยบอกว่าเนี่ยไปเจอได้เลย
ทีมข่าวของเรารีบเลยค่ะ
ที่รีบนี่รีบไปทำข่าวนะคะไม่ใช่อะไร

ลงพื้นที่ไปหน้าโรงเรียนอนุบาลชายนาฏ
ก็ไปพบสิบตำรวจตรีพานุพงศ์ราชชายา

ทำหน้าที่จราจรอยู่นะคะ
ซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบปราม
สพเมืองชัยนาฏดูสิคะ โอ้โห

คนนี้นี่แหละคือสิบตำรวจตรีพานุพงศ์
หรือว่าหมู่วีมอายุยี่สิบสองปีค่ะ
แหมเป็นหมู่หน้าใสนะคะ
เพราะว่ามีรูปแชร์ไปในโลกโซเชียล
คนก็มาขอถ่ายรูปคู่ด้วย

สาวแท้ก็มีสาวเทียมก็มา

ถามจุดที่ออกปฏิบัติหน้าที่ของหมู่วีม
เดี๋ยวไปฟังเสียงหมู่วีมหน่อยนะคะ

แต่ว่าจะวนจุดไปเรื่อยๆนะ แล้วก็มีช่วงเย็นก็แล้วแต่จุด
บางทีก็สามโมงครึ่งบางทีก็สี่โมงครึ่ง
แล้วคุณรู้ไหมหมู่วีมเนี่ยนะเขามีน้องชายฝาแฝดเป็นตำรวจเหมือนกันเลย
ชื่อสิบตำรวจตีภาสกรราชยา หรือว่าเวฟ อยู่ที่ตู้ยามสายตรวจเสือโฮกอำเภอเมืองชัยนาทนะคะ
เคยเป็นข่าวที่บอกว่าเกลี้ยกล่อมคนแก่จะกระโดดสะพานลอยแล้วก็ เกลี้ยกล่อมได้ สำเร็จ อ๋ อ โอ้โฮ
หน้าเขาใส่จริงนะคุณ ใช่คุณปฏิบัติหน้าที่ก็ทำด้วยความแข็งขัน
หมู่วีมฝากถึงผู้ที่ขับขี่ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนทุกคนเลยนะคะ
ก็บอกว่ายังไงก็ตาม อยากให้คนใช้รถใช้ถนนเนี่ยปฏิบัติตามกฎจราจร อย่าทำผิดกฎหมาย
ถ้าเกิดว่าเจอเนี่ยเดี๋ยวหมู่วีมเดี๋ยวโดนจับโดนปรับนะจ๊ะ
ว่านะสาวชัยนาธนะอยากทำผิด อยากให้หมูวีจับไปปรับแน่นอน อยากโดนจับโดนปรับ
ฟังเสียงหมู่วิวกันหน่อยค่ะ
ทำไมหมู่วิวเขาดูเขินนะ เราอ่านข่าวเราก็เขินไปด้วย
คุณคุณเขิน จริงๆผมว่าความหล่อของเขาเนี่ยผมคุณก๊อฟ คือน่ารัก
ผมอาจจะสู้เขาไม่ได้ว่าเขาใสขนาดนี้โอ้โหจัดฟันใส่เหล็กดัดฟันด้วย
นี่แหละค่ะก็เป็นสีสันยามเช้ามาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะอยู่ที่ชัยนาธนั่นเอง ครับผม